สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น
เมืองของเราต้องเผชิญกับความแปรปรวนของลักษณะอากาศอย่างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับ
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยทั้งในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่หนาวถึงหนาวจัด
ในขณะที่บริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยนั้นต้องเผชิญกับฝนตกหนักคลื่นลมแรงรวมไปถึงคลื่นสูงซัดฝั่ง
แต่ดูเหมือนว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปสถานการณ์ดังกล่าวนั้นก็จะดีขึ้นตามลำ
โดยหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อสถานการณ์ดังกล่าวก็คือปรากฏการณ์เอลนิโยกำลังแรงนะครับ
และล่าสุดจากการตรวจสอบข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังพบว่า
ตอนนี้นั้นเมืองไทยของเรายังคงต้องเผชิญกับสภาวะดังกล่าวอยู่
และมีการคาดการณ์ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปจะค่อยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
ในช่วงเดือนมีนาคมต่อเนื่องเดือนเมษายน
ก่อนที่จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติกลางปี สองพันห้าร้อย
ก็คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนกรกฎาคม
แต่จากปรากฏการณ์เอลนิโยนี่เองก็ส่งผลทำให้ในปีนี้
ประเทศไทยของเรานั้นต้องเผชิญกับภาวะภัยแรงอย่างรุนแรง
แล้วก็มีปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาน้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกติ
โดยล่าสุดปริมาณน้ำกักเก็บในเขื่อนขนาดใหญ่ทั่วประเทศ
รวมกันอยู่ทั้งสิ้นเพียงแค่ สามหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้น
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เพียงแค่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ

ทำให้ สิบสาม จังหวัดที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอของคุณผู้ชม
ณขณะนี้ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ประสบกับปัญหาภัยแรงเรียบร้อยแล้ว
และดูเหมือนว่านับวันปัญหาเหล่านี้นั้นจะทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และจากการตรวจสอบสภาพอากาศตลอดสุดสัปดาห์นี้
พบว่าฝนที่ตกลงมาในเมืองไทยนั้นก็ยังคงมีภาพรวมที่น้อย
แต่สิ่งสำคัญที่ตามมาก็คืออุณหภูมิที่จะเริ่มไต่ระดับสูงขึ้น
จากบริเวณความกดอากาศสูงที่อ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
ภาพรวมแล้วช่วงสุดสัปดาห์ยังคงทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
และบริเวณพื้นภาคอีสานนั้นยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นในช่วงเช้า
ส่วนบริเวณทางตอนกลางครับอุณหภูมิกลับมาร้อนและอุเหมือนเดิม
การว่าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามสามสิบหก องศาเซลเซียต
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
รสุมตะวันออกเชียงเหนือที่พัดปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวนั้นก็อ่อนกำลังลงด้วยเช่นกัน
จึงเป็นเหตุทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นฝนจะลดลงครับ
ท้องทะเลก็จะเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นตลอดสุดสัปดาห์นี้
แน่นอนครับการติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว
เพราะว่าไม่เช่นนั้นภัยเหล่านี้นั้นอาจจะกลายเป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ